ข้างหลังนี้ พ่อฆ่าลูกประชดเมียอุดจมูกปากจนสิ้นใจเลยครับ
คุณผู้ชมครับต้นเรื่องเนี่ย
มันมาในแบบที่ว่า
พ่อไปแจ้งความลูกหาย
ไปแจ้งความลูกหายนะครับปรากฏว่าไปเจอศพลูกครับ

ครับแล้วเป็นวัยกำลังน่ารักเลย อะวัยกำลัง่ ช่างพูดเลยแหละ ใช

แบบที่วอลเราบอกอะนะ พ่อฆ่าฮะประชดเมียครับประชดแม่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
คือญาติไปแจ้งความตามหาน้องเจแปนเด็กชายอายุสี่ขวบ

คือพ่อของน้องเจแปนคือนายนัทพลหรือว่าโจอายุ๒๗
พาน้องไปซื้อข้าวหมูแดงหลังจากน้องเจแปนก็หายตัวไป
พ่อของน้องขี่รถทำเป็นทำเป็นทำเป็นขี่รถตามหาทั้งคืน
คุณผู้ชม กระทั่งช่วงดึกครับเที่ยงคืนกว่า
โจเนี่ยแจ้งว่าเจอศพน้องแล้วนะ
นอนเสียชีวิตอยู่ในป่าอ้อยริมถนนในซอยหลังวัดหนองคล้า

ห่างจากตลาดไป หกถึงเจ็ด กิโลเมตรได้นี่คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์
สภาพของน้องเจแปนหน้าซีดครับมีรอยเล็บที่หน้าผาก
ร่างกายมีรอยช้ำไปทั้งตัวมันผิดปกติแล้ว
ไม่ใช่การตายตามธรรมชาติ นะมันผิดธรรมชาติ
ตำรวจจึงคุมตัวในโจ พ่อของน้องเนี่ยไปสอบสวนครับ
ในที่สุด พ่อรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าลูกตัวเอง
เป็นคนฆ่าลูกตัวเอง สาเหตุเพราะทะเลาะกับแม่
ทะเลาะกับแม่น้องเจแปนเนี่ยอยากจะประชดไง
ประชดที่เมียหนีไปไงวางแผนพาลูกนะครับ
นั่งรถออกจากบ้านไปในที่เปลี่ยวโอ้โหคุณผู้ชม
ผมนึกภาพไม่ออกแล้วก็ไม่อยากจะนึกภาพ
เขาบอกว่าเขาทำร้ายลูกด้วยมือของเขาเองฮะ
จนน้องเจแปนเสียชีวิตครับ หลังจากนั้นก็อุ้มศพลูกไปอำพลางในป่าอ้อย
แล้วทำทีที่เบิร์ตย้ำทำทีทำทีไปนะ
ไปแจ้งความเท็จกับตำรวจหัวหินลูกหายคุณตำรวจลูกผมหายนะครับ
หลังสอบปากคำเสร็จตำรวจคุมตัวในโจไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ โอ้โหคุณผู้ชม ระหว่างทำแผนนะฮะระหว่างทำแผนนัก
ถามนะถามถึงแรงจูงใจอีกสักทีดิไปดูสิครับ
นี่ครับหลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วนะครับก็เจ้าหน้าที่นำตัวในโจส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดี นางสาวปลื้มแม่ของน้องเจแปนนะครับ
เล่าบอกว่าทีแรกเธอไม่คิดเลยนะ
ไม่คิดว่านายโจจะเป็นคนทำร้ายลูก
เพราะจริงแล้วถ้า มองจากมุมมองของเธอ
เธอเห็นว่านายโจรักลูกมากแม้ว่าเธอกับฉันจะมีปัญหากันก็ตาม
ติดกันนะดินี่แหละครับพอมารู้แบบนี้ เธอรับไม่ได้ฮะ ทุกคนไม่คิดว่าเขาจะทำไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำลูกตัวเองได้พี่
ใช่แต่ว่ามันเกินไปพี่
หนูก็ผิดที่หนูที่หนูเอาลูกไว้กับเขา
หนูไม่เคยคิดว่าเขาจะทำหนูผิดหนูยอมรับ
แต่หนูไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายลูกพี่
หนูคิดว่าเขาทำร้ายได้หนูได้คนเดียวแล้วก็คนอื่น
ไม่เคยคิดว่าเขาจะทำกับลูกตัวเอง
ตำรวจแจ้งข้อหาในโจครับฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วยังต้องรอผลชนสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลถ้าแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้

โหดเลยตั้งแต่ข่าวแรกเลย